อะด้วยความสภาพอากาศแบบนี้แน่นอนว่าเมื่อวานเราก็นำเสนอข่าวที่กลายเป็นเหตุสลดนะคะ
ด้วยสภาพอากาศแบบนี้นี่แหละทำให้เป็นอาคารโดมของโรงเรียนถล่มที่โรงเรียนวัดเนินปอ
ครับ แล้วก็มีกลุ่มนักเรียนนักกีฬาโค้ชเนี่ยเสียชีวิตคุณผู้ชมคะ
ล่าสุดเนี่ยมีความคืบหน้าคือทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ลงพื้นที่นะคะไปเยียวยานะคะผู้เสียหายครอบครัวผู้สูญเสียค่ะ

นี่แหละค่ะพลเอกประยุทธ์จันโอชานะคะก็ลงพื้นที่ค่ะ
ไปที่โรงเรียนวัดเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะคะ
หลังจากเกิดเหตุอาคารรวมของโรงเรียนถล่มลงมาทับเด็กนักเรียน
เสียชีวิตนะคะมีคนเสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ถึงเจ็ดศพด้วยกัน
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บสิบแปดรายค่ะก็จะเห็นว่าตอนนี้เป็นซากประหลักหักพังเนี่ย
ของโดมที่มันพังถล่มลงมาจากพายุนะคะ โดยทางด้านของท่านนายกเนี่ยก็เดินทางไปบริเวณจุดเกิดเหตุ
มีชาวบ้านนะคะจำนวนนึงเนี่ยก็มายืนรออยู่บริเวณด้านนอกก็ส่งเสียงเชียร์ลุงตู่ในจำนวนนึงด้วยนะคะ
แล้วก็เข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะ คือพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ลงพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือที่ศูนย์บัญชาการ
เหตุการณ์และความช่วยเหลือสาธารณภัยวาตภัยด้วย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการเดินทางไปร่วมงานอภิธรรมศพนะคะ
ของผู้เสียชีวิตด้วยมีการเดินมาทักทายพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็ไปรับฟังบรรยายสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
มอบถุงยางชีพให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยในพื้นที่แสดงความเสียใจค่ะ
ข้อมูลจากป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตรนะคะคุณผู้ชมคะเขามีการสรุปตัวเลข
บอกว่าผลกระทบเนี่ยนะคะที่เกิดจากพายุในครั้งนี้เนี่ย
มีผู้ได้รับผลกระทบมีทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอ
มี สี่ อำเภอ สิบเอ็ด ตำบล สามสิบเจ็ด หมู่บ้านนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเหตุประสบภัยที่ร้ายแรงที่สุด
เขาบอกว่าเกิดขึ้นในรอบสี่สิบปีเลย
ส่วนรายชื่อแล้วก็รายละเอียดผู้เสียชีวิตออกมาหมดแล้วนะฮะ
คนแรกก็คือนักการพานโรงของโรงเรียนที่วัดแห่งนี้
แล้วก็มีผู้ปกครองของนักเรียนอีกสองคน
แล้วก็มีเด็กชายปหนึ่งนะคุณนะของวัดโรงเรียนวัดแห่งนี้
แล้วก็มีเด็กชายป๑ของโรงเรียนเนินปรังนกอารังชนุทิศ
ซึ่งเป็นโรงเรียนแบบเหมือนโรงเรียนพี่น้องอีกคนนึง
แล้วก็มีนักเรียนชั้นมหนึ่งอีกหนึ่งคน
รวมถึงนักเรียนชั้นป๑ของโรงเรียนแห่งนี้อีก
ก็รวมทั้งสิ้น เจ็ด คนนะฮะแล้วก็มีคนบาดเจ็บอีก สิบแปด นะครับ
เมื่อวานนี้ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในพื้นที่
บอกว่ากระทรวงศึกษาธิการได้รับทราบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็ที่สำคัญนะต้องมีการสั่งให้ทุกโรงเรียนคุณ
อันนี้สำคัญมากนะฮะตรวจสอบอาคารสถานที่
เพราะโดยหลักแล้วก่อนเปิดภาคเรียน
โรงเรียนต้องตรวจสอบอาคารสถานที่ให้พร้อมใช้งานตลอดเวลา
นี่คือบทเรียนของโรงเรียนต่างด้วย
เพราะโรงเรียนต่างเดี๋ยวนี้มีโดมแบบนี้หมดแล้วนะ
เป็นลานจัดกิจกรรมเป็นลานกีฬาอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของการที่จะเยียวยาผู้เสียชีวิต
รวมถึงการที่เด็กมีประกันด้วยนะฮะ
ก็ต้องมอบแล้วก็ชดเชยให้กับเด็กนะฮะ
มันกลายเป็นเหมือนฤดูฝนพิโรธ
ข่าวที่แบบพรากชีวิตไปแบบนี้ค่ะ